สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
เอาละฮะแน่นอนว่าตลอดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นมาไทยรัฐทีวีของเรา
มีการรายงานสถานการณ์สดถูกต้องนะครับของการชุมนุมในวันนี้
คณะรัศดรคณะราษฎรปีนี้อย่างที่เราบอกกันบอกว่า
ซึ่งไทยรัฐของเราเนี่ยก็ถ่ายแทบจะเกาะติดสถานการณ์มาตลอดเลย
ในข่าวใส่ไข่เราไม่ขัดอารมณ์คุณฮะเดี๋ยวเราคุณจะได้ดูกันต่อ
เหมือนกันเราขอย้อนกลับไปว่าบรรยากาศที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อเช้านี้
ซึ่งก็มีการชุมนุมกันตั้งแต่เช้าแล้วสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษดรครับ
ก็ได้บุกเข้ายึดพื้นที่อนุสวรีประชาธิปไตยเพื่อจะนำอย่างแรกเลยเนี่ย
ก็คือเอาต้นไม้ออก เขาอ้างว่าเอาต้นไม้ออกกันทำไมก่อน
เนื่องจากว่าอ้างว่าก่อนหน้านี้บริเวณดังกล่าวเนี่ยสามารถเดินขึ้นไปได้
แต่ภายหลังมีการนำต้นไม้มาตั้งทำให้เดินขึ้นไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน
โดยมีการเจรจาให้กับเจ้าหน้าที่ที่ตั้งแถวอยู่นะฮะบอกว่าช่วยออกจากนอกพื้นที่หน่อย
ซึ่งตำรวจวันนี้นะฮะตำรวจก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ขณะที่อีกมุมหนึ่งมีรายงานว่าเกิดการประทะของมวลชนอย่างที่วันนี้เรารู้กัน
ครับ อ่าฮะอ่าฮะนะฮะมีคนใส่เสื้อเหลืองเพื่อไปรอรับเสด็จด้วยนะ ครับวันนี้เอ่อก็มีการประทะกันนะครับของสองฝ่ายเกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยเคลื่อนแถวออกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแนวกาดอาสาของกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยก็ห้ามปราม จนเหตุการณ์ตอนนี้กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ อืม
เออคุณไม่ได้จะตายหรือเป็นอะไรนะ คุณไอนะผมตกใจนะ โอ้ย
ว่ากลุ่มคณะรัศดรเนี่ยอย่างที่เรารู้กันติดตามกันมา
ก็ได้เคลื่อนตัวออกจากอนุสวรีประชาธิปไตย
่งหน้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลตอนนี้รู้สึกว่าถึงธรรมเนียบรัฐบาลแล้ว
งจี้ฮะตอนนี้ถึงธรรมเนียบรัฐบาลกันแล้ว
อันนี้เราได้เห็นฮะภาพนี้เป็นภาพที่มีคนพูดถึงกันเยอะ

กลายเป็นสองฝั่งเห็นไหมฮะ
กลายเป็นสองฝั่ง ตรงนี้ น่าจะช่วง อันนี้ที่ถนนราชดำเนินนะฮะ ช่วงใช่ฮะ
ถนนราชดำเนินตรงนี้ นะครับ นี่ นี่ตอนบ่ายสองตอนเริ่มตอนตอนกลาง นี่ครับนี่ฮะ
ตอนประมาณสักบ่ายนี่เป็นช่วงบ่ายที่มีการปะทะกันสองสองฝั่ง
แต่ตำรวจสามารถเคลียร์สถานการณ์กันได้หมดเนี่ยนะฮะนี่นี่ คุณฮะ นี่นะครับ อืม อืม
ในขณะเดียวกันใกล้บ่ายสามประมาณสักสิบสี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
เจ้าหน้าที่เนี่ยยอมเปิดทางให้มวลชนเนี่ยเคลื่อนไปแล้วนะครับ
โดยผู้ชุมนุมเนี่ยเคลื่อนผ่านสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับ
ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลนี่นะฮะ

ขบวนก็ได้เคลื่อนมาถึงแยกนางเลิ้งครับ
ซึ่งทุกแยกนั้น อย่างที่บอก
ก็จะมีรถเมย์มากันกันอย่างนี้

และมวลชนสามารถผ่านไปได้นะครับผม
บางคนถามว่าณวันนี้จริงแล้วนายกก็ปฏิบัติภารกิจตามปกติ

วันนี้นะครับนายกก็ปฏิบัติลงพื้นที่ตามปกติเลย
ซึ่งอย่างที่เราบอกกันก็ต้องติดตามกันนะฮะ
นี่ ครับ วันนี้เขาแบ่งกันสองฝั่งอย่างนี้เลย

เดี๋ยวเราจะตัดภาพบรรยากาศสดนะครับ

อันนี้ถึงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะ อืมนะครับ นะครับผม ก็วันนี้มีหลายเหตุการณ์ที
ยวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มี การเขาเรียกอะไรอะลงมือลงไม้กัน
อืมอย่างที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังไปอืมท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าตอนนี้
น่าจะใกล้ถึงธรรมเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งขบวนก็ผ่านแยกนาง
เลิ้งซึ่งทุกแยกทุกแยกนั้นนะฮะอย่างที่เราเห็นว่ามันสามารถ
ตัดได้กับ ราชดำเนินกลางได้หมดเลยนะครับ
แล้วก็มีแถวเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นแนวกั้นไม่ให้มวลชนผ่านไปได้
จากนั้นมวลชนก็ได้เคลื่อนผ่านไปเชิงสะพานเทวกรรม
ซึ่งบริเวณนี้เป็นจุดสกัดที่สองเพราะอะไรฮะ
ใกล้ธรรมเนียบรัฐบาลที่สุดใกล้ธรรมเนียบรัฐบาลที่สุด
ด้านหลังเนี่ยก็เป็นแนวของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งวันนี้ตำรวจก็ค่อนข้างจะเหนื่อยกันพอตัวนะฮะ
ฮะ จนในที่สุด ประมาณสักบ่ายสามโมงกว่าเกือบสี่โมง
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ได้เข้าผลักดันเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เปิดทางนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดทางให้ผู้ชุมนุมเนี่ยผ่านเคลื่อนที่ต่อไปได้โดยสะดวก ครับ
นะครับณวันนี้ นะครับซึ่งตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์ที่ขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ
ก็คือม็อบสิบสี่ตุลา อ่านะ ฮะ ครับตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งเลย นะ
ก็ ก็มีการ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นรั้วรวดหนามเนาะ นี่นะฮะ ที่ก็
ตอนนี้คือใกล้ใกล้ธรรมเนียบที่สุดนี่คือคือคือแผงของเรียกได้ว่า
เอาตำรวจมากันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าใกล้ธรรมเนียบรัฐบาลที่สุด
นี่นะฮะ รายงานล่าสุดจริงๆ นะฮะตำรวจก็คอยควบคุมสถานการณ์
แต่ก็ใน ช่วงเวลาบ่ายเป็นต้นมาก็ยังไม่ได้มีการปะทะอะไร
ในขณะเดียวกันวันนี้ไผ่ดาวดินนะครับไผ่ดาวดินเมื่อประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่ง
ที่สารอาญารัชดาพนักงานสอบสวนได้ควบคุมภัยดาวดิน
หรือนายจตุพัฒน์นะฮะบุญพัฒระรักษา ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยนะฮะฝากขังเป็นผลัดแรก
โดยไผ่ดาวดินเนี่ยก็มีท่าทางอิดโรยนะฮะอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ยิ้มแย้ม
นะครับแล้วก็ ทักทายกับผู้สื่อข่าวด้วยการชูสามนิ้ว
โดยไม่ได้สวมกุญแจมือนะฮะแล้วก็เดินเท้าเปล่าเข้าภายในอาคารทันที
นี่ฮะ ก็มีคนรอกันมากมาย นะฮะณตอนนี้เดี๋ยวเรารอแป๊บนึง
นะครับในขณะนี้ เรากำลังจะตัดภาพยังฮะแองจี้ ครับผม
บาลมากขึ้นนะฮะณตอนนี้เดี๋ยวเราขอดูการถ่ายทอดสดแป๊บหนึ่งนะฮะ อืม
จะกำลังดูเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์ล่าสุดเป็นยังไงนะฮะ
แต่มันบางทีผมไม่กลัวผมจะผมกลัวมันจะได้ยินเสียงที่ไม่เหมาะ
ไม่ควรออกมา หนุ่มอย่าดัดจริตนะฮะเตรียมข่าวของคุณด้วย
เพราะว่าในที่สุดแล้วตอนนี้เรายังตัดภาพสดไม่ได้นะ
ตรงนี้ครับปิดเสียงก็เตรียมข่าวสองอย่าง
มีภาพบรรยากาศสดมาให้ดูไปดูครับตอนนี้นี่ฮะคุณผู้ชมครับ
ครับนะฮะก็ใกล้เต็มที่แล้วเนาะอืม
อันนี้น่าจะ น่าจะแถวแถว ตรงไหนเนี่ย

ใกล้น่า ใกล้ทำเนียบมากแล้ว น่าจะใกล้เนอะ
นี่คือภาพบรรยากาศสดนะครับท่านผู้ชมฮะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเส้นทางบริเวณนั้นนี่ก็
น่าจะต้องหลีกเลี่ยงกันนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าก็แล้วนะครับ
บรรยากาศสดที่เรารายงานกันมา
ครับ อ้าว อือฮึ
ในระหว่างที่เรารอตัดภาพเราขอเดอ

เดี๋ยวจะตัดภาพให้ดูเป็นระยะระยะ
แต่ในขณะเดียวกันเราจะทำวินโดเล็กไว้ให้คุณดูนะฮะ

แต่เราขออนุญาตดำเนินรายการตามปกติแล้วกัน

ก็มีคำพิพากษานะครับ

สารก็ชี้นะครับน้ำอุ่นตั้งใจมอมลาลาเบลจนช็อก
นะฮะรวมถึงแก๊งปาร์ตี้ที่บ้านบางบัวทอง

ยื่นฟ้องนายรัชเดชหรือว่าน้ำอุ่นวงธบุตรเป็นจำเลยที่หนึ่งนะครับ
มีในคิวหรือว่าชัยพลนะครับเป็นเจ้าของงานปาร์ตี้บ้านบางบัวทองเนี่ย ฮะ
วกรวมจำเลยกับพวกนะครับเป็นจำเลยทั้งหมดเนี่ยสองถึงหกคน

ในฐานความผิดสี่ข้อหาครับฐานซ่องโจร พาผู้อื่นไป ครับ
เพื่อการอนาจารย์โดยใช้กำลังพลุสลายใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรม
หรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการใดนะฮะ
กระทำการอนาจารย์แก่บุคคลที่อายุกว่าสิบห้าปี
โดยใช้กำลังพลุสลายโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
นวงเหนียวกักนวงเหนียวกักขังผู้อื่น นะฮะหรือกระทำด้วยประการใดๆ ฮะ
เนี่ยนะครับก็คือคือจำเลยทั้งหมดหกคนนะครับ

ซึ่งเป็นพริตตี้ชงเหล้ามาร่วมเต้นลำแล้วก็ร่วมดื่มสุรา
โดยจำเลยทั้งหกคนมีวัตถุประสงค์นะครับ
เพื่อให้ลาลาเบลเนี่ยดื่มสุราจนเมาแล้วก็อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ จากนั้นน้ำอุ่นได้พาพริตตี้ลาลาเบลเนี่ยออกจากบ้านหลังดังกล่าวไปขึ้นรถยนต์ของตนเอง แล้ว ฮะ ครับ
ก็พาไปที่ห้องพักย่านดาวคะนอง นะฮะเป็นเหตุให้ถูกหน่วงเหนี่ยวกักขังต้องปราศจากเสรีภาพในร่างกายจนถึงแก่ความตาย
ส่วนจำเลยที่สองถึงหกที่บ้านบางบัวทองนะฮะ ร่วมการสนับสนุนการกระทำผิดของน้ำอุ่น
ขณะที่จำเลยที่สองถึงหกนั้นต่างล่วงรู้ถึงเป้าหมายของการจัดงานปาร์ตี้ในครั้งนี้
โดยให้ลาลาเบลเนี่ยดื่มสุราจนเมา ไม่สามารถคลองสติและอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ครับ
แล้วพวกจำเลยก็ยินยอมนะครับให้น้ำอุ่นพาพริตตี้ลาลาเบลนั้นไปกระทำอนาจาร
โดยไม่ขัดขวางหรือเข้าห้ามปลามอันเป็นการให้ความช่วยเหลือ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ครับ
โดยจำเลยทั้งหมดนะฮะได้เดินทางมาฟังคำพิพากษา
พร้อมกับทนายความซึ่งสารได้พิเคราะห์พยานหลักฐาน
เห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องพิพากษา
จำคุกจำเลยที่หนึ่งคือน้ำอุ่นนะฮะ
ฐานนวงเหนียวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถูกกระทำถึงแก่ความตาย
เป็นบทลงโทษที่มีโทษหนักสุดนะครับก็คือให้จำคุกแปดปี

เนี่ยนะครับน้ำอุ่นแปดปีนะฮะ

ส่วนจำเลยที่สองถึงหก ให้ลงโทษฐานเป็นผู้สนับสนุนจำเลยที่หนึ่ง
ในการกระทำความผิดดังกล่าวจำคุกคนละห้าปีสี่เดือน ฮะ
และให้จำเลยทั้งหกคนนะครับร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมแก่โจทย์
รวมจำนวนเงินนะฮะ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบบาท ครับ
แล้วก็มีดอกเบี้ยอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนับตั้งแต่วันเกิดเหตุด้วยนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามหลังที่สารลงโทษจำคุกนะครับผู้ต้องหาทั้งหมดเองก็ ยื่น
ยื่นขอประกันตัวนะครับโดยน้ำอุ่นเนี่ยก็
มีการตีวงเงินประกันอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาท ส่วนจำเลยที่ สองถึงหก นะครับ ฮะ
ก็ประกันตัวไปที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้มีกำหนดเงื่อนไขใดๆเพิ่มเติมด้วย
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าวันนี้เราขอจะตัดสลับอย่างนี้
ในระหว่างรายการปกติถึงกับการชุมนุมว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ซึ่งขนาดนี้คนเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมต้องยอมรับฮะวันนี้เกาะติดกันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเลย
คุณสิริวัณรักษัตริย์ครับสวัสดีฮะ
ค่ะกลับมาที่บริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่เราได้รายงานบรรยากาศสดไปนะคะ
เป็นช่วงที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะมีการผลักดันแนวกั้นของตำรวจ
ตรงถนนนครสวรรค์นะคะซึ่งเป็นจุดที่มีรถบัสตำรวจค่ะ
กั้นอยู่แล้วก็มีการผลักดันมาจนตอนนี้นะคะทั้งมวลชนทั้งแก่นำ
สามารถผ่านเข้ามาอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ภาพสดสดตอนนี้นะคะก็คืออยู่ตรงบริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาล
ตรงบริเวณประตูหนึ่งค่ะแกนนำของกลุ่มคณะราษดร
นำโดยนายอานนท์นำพาได้ นำมวลชน ของคณะราษฎรนะคะ
ปักหลักการชุมนุมมาตั้งแต่เช้า
แล้วก็มีการเดินเท้าออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
จนตอนนี้นะคะสามารถผ่านเข้ามา

เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะมวลชนอย่างที่เห็นตรง
หน้านี้นะคะล้นหลามมากเต็มถนนพิศนุโลกเลยค่ะ
แล้วก็ขบวนของแก่นนำก็มีการเคลื่อนไปข้างหน้านะคะไปตรง ประตูสี่ค่ะ
ก็คือตรงข้ามสำนักงานกอพนะคะเพื่อที่จะบอกให้ตำรวจค่ะ
ผลักดันแนวรถ ที่มีการปิดกั้นอยู่ให้นำรถออกไปค่ะ
ระหว่างที่มีการเดินนี้นะคะก็มีการชูสามนิ้วเป็นระยะระยะค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงของการ
ปะทะกันของทางกลุ่มมวลชนแล้วก็ทางตำรวจ กำลังตำรวจตชด.
ค่ะก็มีการผลักดันแนวรั้วกันตั้งแต่ตรง จุดที่มีการนำรถบัตรไปจอด
หลังจากที่มีการตะโกนมีการกดดัน
ช่วงระหว่างที่ตำรวจเนี่ยกำลังขยับรถบัตรเพื่อที่จะเปิดทางให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้เดินเข้ามาค่ะ
ทางมวลชนก็มีการผลักดันแนวรั้วเข้ามาแล้วก็มีการ โยนสิ่งของนะคะ
ให้กับตำรวจแล้วก็ตำรวจเนี่ยก็ต้องวิ่งหนีกันเลยค่ะ เป้าหมายของการชุมนุมวันนี้นะคะ
ก็คือ จะต้องมาปักหลักค้างคืนที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะซึ่งแกนนำก็ ต้องบอกว่า
คืนนี้จะเป็นคืนที่เริ่มต้นในการชุมนุมด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
จะชุมนุมกี่วันนั้นยังไม่สามารถที่จะบอกได้เพราะว่าจะชุมนุมไปเรื่อย
กว่าจะกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ตลอดแนวรั้วของธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
แม้ว่าจะมีมวลชนผ่านเข้ามาเดินเข้ามาเต็มถนนพิศนุโลกนะคะ
ยืน ประจำอยู่ตามแนวรั้วค่ะ

เผื่อว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมีการปีนรั้วเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลโดยเฉพาะบนตึกไทยคู่ฟ้าค่ะที่เห็นนี้นะคะก็คือตึกไทยคู่ฟ้าเป็นตึกที่ ทำงานของนายกรัฐมนตรีซึ่งวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีแม้ว่าจะไม่ได้เข้าไปปฏิบัติภารกิจในทำเนียบรัฐบาลแต่ว่ากำลังของตำ
หมายก็คือด้านหน้าสำนักงานกรพรรณ์นะคะ
ตรงนั้นจะเป็นประตูสี่ อีกประตูหนึ่งของธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อที่จะเดินผลักดันไป ให้ตำรวจที่มีที่วางแนวกั้นไว้อีกจุดหนึ่งอะค่ะ
เปิดทางให้กลุ่มผู้ชุมนุมสามารถปิดถนนได้ตลอดแนวนะคะ
แล้วก็ใช้พื้นที่ด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาล
ในการปักหลักค้างคืนในคืนนี้ค่ะ
ไม่ดีหมูขุดออกอะ
ผ่านเหตุการณ์ของความตึงเครียดมาแล้วนะคะ
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็จะเป็นของการเข้ามา
จับจองการ เข้าใช้พื้นที่

บริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็ตอนนี้ค่ะมีการปรบมือแล้วก็ตะโกนให้กับชุดกำลังตำรวจนะคะ
ที่ เมื่อเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่เราบอกไปว่า
มีตำรวจเข้ามาประจำการอยู่ตรง แนวรั้วของธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ตอนนี้ตำรวจยอมที่จะถอยออกไปแล้วนะคะถอยกำลังออกไปแล้ว
เพื่อที่จะให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้ใช้พื้นที่อย่างเต็มที่ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะกันแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง
เนื่องจากว่าเหตุการณ์ชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงตอนนี้นะคะ
มีการปะทะกันมีการ เผชิญหน้ากันของมวลชนกันหลายรอบเลยทีเดียวค่ะกับตำรวจ ค่ะคุณกัญ
ก็แกก็ไปอยู่ที่นั่นนะครับก็เดี๋ยวจะมีรายงานมาเรื่อยๆนะครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ครับผม ซึ่งหากมีเหตุการณ์สำคัญเราก็จะ
เข้ามาเลยณตอนนี้ถ้าสมมติจะรายงานกันแบบสดสด real time ก็คือสามารถอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลได้แล้วนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมยืนยันว่าจะปักหลักนั่นแหละอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาล
อันนี้คือรายงานล่าสุดติดตามไทยรัฐทีวีของเราทั้งวัน

ที่โคราชครับคุณผู้ชมครับยังอ่วมอยู่นะ
มวลน้ำจากลำแม่น้ำมูลครับเอ่อท่วมนาข้าว
ชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยไร่ทีเดียว

ปริมาณน้ำภายในเขื่อนพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับ
เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับทางโครงการศูนย์ส่งน้ำ
และบำรุงรักษาทุ่งสำริดนะครับเร่งนำเครื่องผลักดันน้ำนะครับ
จำนวน หก เครื่องครับมาติดตั้งเพื่อผลักดันน้ำ
ภายในเขื่อนพิมายออกลงสู่แม่น้ำมูล
เพื่อพร่องน้ำไว้รองรับมวลน้ำที่จะไหลเข้ามาสะสมอยู่

เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะครับ

แล้วก็พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายด้วยนะครับ
ล่าสุดครับหลังจากที่เขื่อนพิมายผลักดันน้ำลงสู่ลำน้ำมูล

แล้วก็ตำบลท่าหลวงจำนวนกว่าหนึ่งร้อยไร่
โดยระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงถึงหก ห้าสิบถึงหกสิบเซนติเมตรนะครับ
คาดว่าปริมาณน้ำเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นอีกนะครับ
แล้วก็ขยายพื้นที่เสียหายออกไปมากขึ้นนะครับ
เนื่องจากยังคงมีมวลน้ำก้อนใหญ่ครับ
ไหลเข้ามาสะสมภายในเขื่อนพิมายต่อเนื่องทุกวันนั่นเองนะครับ
ในขณะเดียวกันนะฮะสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ
หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
จนทำให้ผนังกั้นน้ำคลองลัดน้ำแม่น้ำตรังนะครับผมนะฮะ
แตกอย่างรวดเร็วนะครับชาวบ้านที่อาศัยริมฟากฝั่งนะครับ
ไม่ทันตั้งตัวครับต้องรีบอบพยพนะครับผมนะฮะ
ขนสิ่งของเครื่องใช้ไปอยู่ในที่สูงแล้วก็ที่ปลอดภัยนะครับ
โดยจังหวัดตรังนะครับได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วเนี่ยแปดอำเภอ
ประกอบไปด้วยอำเภอห้วยยอดอำเภอเมืองอำเภอวังวิเศษนะครับ
อำเภอสิเก่าอำเภอนายงอำเภอย่านตาขาวอำเภอปะเหลียนนะครับ
แล้วก็อำเภอกันตรังนั่นเองนะฮะ
ประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเกือบสองร้อยครัวเรือนนะครับ
พื้นที่การเกษตรเนี่ยก็ถูกน้ำท่วมขังเป็นจำนวนมากนะครับ
ด้านอำเภอกันตรังนะครับผมพบว่าฝนตก ฝนตกหนักครับ
แล้วก็ทำให้น้ำป่าเนี่ยไหลเข้าท่วมบ้านเรือนนะครับ
ของประชาชนจำนวนสี่ครัวเรือนแล้วก็ดินสไลด์
น้ำดินสไลด์นะฮะ ดินสไลด์ครับผม ดินสไลด์สไลด์ สไลด์แล้วผมใจหรอละ

วันนี้เข้า ครับ นางกาเข้าคืนนี้ ผมผ่านก่อไหหลำผ่านอะไรเข้ามา แต่ก็อีกสักแป๊บนึงแหละกว่ามันจะผ่านเวียดนงเวียดนามมาอีก นี่เพิ่งเพิ่งเห็นว่าน้ำมันทำงานรวดเร็ววันนี้พอพูดนางกาปุ๊บเอาขึ้นเลยนะ เห็นไหมล่ะ นี่นะ ไม่งั้นต้องรอน้ำเอ้ยน้ำน้ำเอ้ย ต้องเรียก มาเลย นางกา นี่ นางกา ครับผม ต้องต้องเรียกก่อน อ๋อวันนี้ไม่ต้องเรียกมาเลย แน่นอนอย่างที่บอกว่าให้เฝ้าระวังเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าโคราชก็หนักกันพอสมควร เพราะฉะนั้นปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ครับ
แจ้งเฝ้าระวังพายุระดับสามโซนร้อนนะฮะนางกา
มีผลอีสานตอนบนแล้วก็ตะวันออก สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม
เวียดนามนี่ โอ้โหจมจมน้ำ สงสารมากเลย จมเลย จมน้ำเลย
ด่านหน้าเลยนะฮะ นะครับประเทศไทยของเราเราก็จะต้องแบบว่า
เฝ้าระมัดระวังนะครับผมรับมือให้ทัน พักสักครู่หนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าสามขวบดับปริศนา พ่อแท้ๆเนี่ยไม่เชื่อ อ่าฮะ
พ่อแท้ไม่เชื่อนะว่าลูกเนี่ยจะเสียชีวิตเนื่องจาก
ตกล้มตกเตียง ตกเตียง เหมือนล้มอะเออล้มแล้วตกเตียงแล้วเสียชีวิต

ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน

นะฮะนี่ เพราะว่าพี่หนุ่มไม่อยู่มีใครกดเลยอะ เหรอฮะ
ไม่ได้นะมันจำเป็น

นี่ผมอันนี้พูดตรงนะจริงแล้วเนี่ย

มือมันหอมแล้วนิ่มมาก
เมื่อวานพี่ผัดไทยก็นั่งแทนพี่หนุ่มแหละ
เนี่ยนะฮะครีมรอพี่หนุ่มอยู่เลยนะเนี่ยครีมรอย้อยรอ

เด็กสามขวบที่เขาบอกว่าตกเตียงแล้วตาย

ทำไมฮะ เป็นพญาพึ่งนะ ฮะ

ใกล้ไปแล้ว

เอาไปอ่านข่าว เอ้า
ก็น้องอายุแค่สามขวบเท่านั้นเอง

ที่โรงพยาบาลกรสินนะครับก็ตอนนี้มีการอายัดร่างน้องเอาไว้แล้ว
เพราะว่าน้องนั้นน่าจะเสียชีวิตอย่างมีพิรุษ
โดยสงสัยนะครับว่าน้องเอเนี่ยน่าจะถูกทำร้ายร่างกาย
ก่อนส่งต่อที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
เพื่อให้แพทย์นั้นพิสูจน์นะครับ
แล้วก็ชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
คือแพทย์ไปพบบาดแผล
ซึ่งขัดแย้งกับการสอบประวัติของน้องเอ
โดยเฉพาะหน้าผากของน้องเนี่ยนะฮะ
มีร่องรอยการปูดบวมแล้วน้องตัวตัวอ้วนกำลังน่ารักเลย

คือขอบตาน้องนี่ก็บวมนะฮะมีรอยเขียวช้ำ
กระดูกข้อต่อที่ศอกแล้วก็แขนซ้ายเนี่ยหลุดออกจากกัน
นี่ดูน้องดิ ไม่น่าเลยอะจริง

สงสารลูกเอ้ยเนี่ยสามขวบ
ล่าสุดนะฮะทางด้านตำรวจครับพันตำรวจเอกสมชายภูกองชนะ
เป็นภูมิกับอยู่ที่สพกุชินารายนะฮะ
ท่านก็เปิดเผยนะครับบอกว่าขณะนี้ตำรวจก็ยังคงรอผลการชนสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเอนะครับ
จากแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
จากการประสานงานก็คาดนะครับว่าเร็วนี้เนี่ยน่าจะรู้ผลแน่นอน
แต่ก็ได้มีการดำเนินการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะ
ภายในห้องน้ำจุดที่ถูกระบุว่าน้องเอนั้นลื่นล้ม
และมีการสอบปากคำนะครับรวมไปถึงสอบปากคำของแม่
แล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็กพร้อมกับมีการส่งชุดสืบสวนสืบสวนเนี่ยนะฮะ
ลงพื้นที่เพื่อไปหาสาเหตุนะครับ
ก็บอกว่าปกติแล้วลูกชายเนี่ยมักจะวิ่งเล่นสน

และมีหลายครั้งนะครับที่น้องเอนั้นวิ่งเล่นแล้วก็หกล้มเกิดบาดแผล
แต่ก็ไม่ได้พาไปรักษาที่โรงพยาบาลเนื่องจากซื้อยามากินแล้วเดี๋ยวก็หายเอง
กระทั่งวันเกิดเหตุนะฮะตนเองออกไปซื้อกับข้าวเพื่อมาให้ลูกกิน
ก่อนไปเนี่ยยังพูดหยอกล้อกันอยู่เลย
พอกลับมานะฮะก็ทราบจากสามีว่าน้องเนี่ยอุจจาระใส่ที่นอน
พ่อเองเนี่ยนะฮะได้พาไปล้างแล้วลื่นล้มในห้องน้ำ
อันนี้คือเป็นพ่อเลี้ยงนะคุณผู้ชมครับ พ่อเลี้ยงนะฮะส่วนสาเหตุที่เจ็บแขนนั้น พ่อเลี้ยงพ่อจริงๆ
น้องเป็นมานานแล้วแล้วก็มีก้อนเนื้อบริเวณดังกล่าวด้วย
อยู่ระหว่างการนัดแพทย์ไปผ่าตัด
ซึ่งตนเองไม่ติดใจการเสียชีวิตในครั้งนี้
เพราะเชื่อนะครับว่าน้องนั้นน่าจะลื่นล้มเอง
อีกทั้งสามีใหม่คนนี้รักแล้วก็เอ็นดูน้องเอด้วย
ขณะที่ทางด้านพ่อเลี้ยงของน้องเอ
อายุสามสิบปีนะฮะไม่เปิดเผยชื่อ
บอกว่าตนเองเนี่ยคบหาแล้วก็รักกับนางสาวสลัญญาซึ่ง
แม่น้องเอเนี่ยนะครับมาประมาณสักปีเสร็จ

ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมารักแล้วก็เลี้ยงน้องเหมือนกับลูกแท้
วันเกิดเหตุน้องเอนั้นไม่สบาย
มีอาการเนื้อตัวบวมเขียวช้ำมาก่อนแล้ว
นางสาวสรรญาออกไปซื้อกับข้าวมาให้ลูก
ส่วนตนเองก็อยู่ที่ห้องนะครับกำลังเปิดโทรทัศน์ดูอยู่
ปรากฏน้องอุจจาระเปื้อนที่นอนแล้วก็เสื้อผ้า
จึงพาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็บอกว่าให้ล้างเนื้อล้างตัวเดี๋ยวพ่อมา

ก็เลยวิ่งไปดูปรากฏว่าน้องเอนั้นล้มฟุบสลบอยู่ที่พื้นห้องน้ำ
ก็คาดนะครับว่าศีรษะบริเวณหน้าผากน่าจะไปกระแทกกับพื้นใกล้กับชักโครก
โทรศัพท์เรียกยายของน้องแล้วก็เจ้าหน้าที่นั้นให้มารับตัวไปโรงพยาบาล
สุดท้ายแล้วน้องเอเสียชีวิตนะครับ
ทั้งนี้พ่อเลี้ยงยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายร่างกายหรือว่าคิดจะทำร้าย
แล้วก็พร้อมนะฮะที่จะให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกๆอย่าง ในมุมของทางพ่อแท้ๆของน้องเองนะครับ
ซึ่งก็แยกย้ายกับทางคุณแม่ของน้องไปได้สักพักหนึ่งแล้ว
แล้วก็ไม่ได้กลับมาดูน้องนะฮะเพราะ ว่าก็กังวลว่าจะกลับมาอ่าฮะ
เหมือนกับจะไปเข้าไปยุ่งกับครอบครัวของเขา
คุณพ่อของน้องแท้ก็ไปอยู่ที่กำแพงเพชร
หลังจากนั้นพอทราบเรื่องนะครับก็สงสัย
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะว่าตัวน้องเอเนี่ย
ทำไมถึงมีร่องรอยที่มัน
เยอะ เหลือเกินหลาย จุด หลายมันมันไม่มันผิดปกติอะ
มันจะเป็นไปได้ไงเด็กล้มไปแล้วเสียชีวิต

พ่อเนี่ยก็ไปสงสัย ว่าอาจจะมีการทำร้ายร่างกายนะฮะ ฮะ
ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของการที่ตำรวจเองได้มีการส่งศพน้องเนี่ยนะฮะ
ไปตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตคือไปชนะสูตร
เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนะฮะ
เพราะว่าตอนแรกบอกตกเตียงแล้วก็บอกว่าไปลื่นในห้องน้ำ
แต่โดยปกติแล้วก็ยังไม่น่าจะขนาดเสียชีวิตได้

แผลเนี่ยถ้าเกิดไปชนะสูตรเขาจะรู้ได้หมด
ว่าแผลอันนี้มันช้ำเกิดจากอะไร
รอยที่ช้ำลงไปลึกขนาดไหน
คือทุกอย่างต้องผ่าต้องพิสูจน์หมดเลย
หัวใจเนี่ยหยุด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
เป็นชาวบ้านรายหนึ่งเกิดอาการคล้ายผีเข้าฮะครับหลังไปดูหัวบันได
พญานาคเก่าที่วัด สันดอยน้อยหมู่ที่สี่จังหวัดลำปางนี่คุณดูคุณดูคลิป
สักนิดหนึ่งก่อน ซึ่ง ครับครับครับ สั้นสั้น
ก่อนเกิดเหตุเกือบสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านประมาณสาม
คนเนี่ยได้เข้ามาดูแล้วก็ร่วมกันคิดว่าเออจะนำหัวบันไดพญานาคเก่าเนี่ย
ซึ่งมีอายุเกือบร้อยปีนะฮะ แล้วก็ถูก ทิ้งไว้ตั้งไว้ตรงนี้มานานเหลือเกิน

จะไปตั้งไว้ที่ไหนกันดีเพราะว่ามันเก่าแก่มันถือว่าเป็นของเก่าเป็นร้อยปีอะ
ในระหว่างที่กำลังพูดคุยกันปรากฏว่านายอินพรมฮะนายอินพรมเนี่ยอายุสี่สิบสี่ปี
เกิดอาการคล้ายกับผีเข้า ร้องตะโกนเสียงดังฮะโดยบอกให้นำหัวพญานาค
ทั้งสองหัวเนี่ยไปตั้งไว้ที่บริเวณบ่อน้ำเก่าซึ่งอยู่ใกล้กันนั่นแหละทำ
เอาชาวบ้านที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนั้นโอ้โหตกอกตกใจกันใหญ่เลย
ก่อนจะมีคนนำโทรศัพท์ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ฮะ
แล้วก็ในที่สุดเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อคนเขาเอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กอืม

อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นวัดเปล่ามด ไม่รู้เป็นบันไดเก่าแก่
ตรงนี้เนี่ยเป็นบันไดที่มีมานานแล้ว

ไม่น่าไม่แน่ใจว่าถึงร้อยปีหรือเปล่า
แต่ว่าคือก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ก็คือ
มีคนในท้องพื้นที่เนี่ยเขาไปทำงานที่กรุงเทพ
แล้วเขาก็ฝันฝันว่ามีคนมาบอกว่าให้บูรณะบันไดแห่งนี้

จริงแล้วเนี่ยตัวหัวพญานาคต้องตั้งอยู่ตรงนั้น
แล้วทีนี้ปรากฏว่าชายคนนี้ก็บอกว่ามันจะมีเนี่ยบ่อน้ำเก่าบริเวณแถวเนี้ย
ก็ฝันว่า ทางเหมือนไม่ใช่ฝันมาเข้าร่างเขาอะ
บอกว่าให้เอาหัวพญานาคสองหัวนี้ไปไว้ตรงนั้น

เพราะว่าผู้ชายคนนี้ก็ร้องเสียงดังแล้วก็อะไรอย่างนี้นะฮะ
คือเรื่องนี้ปรากฏว่ามันก็มีการพูดคุยกัน
จนกระทั่งอยู่ดีมันก็มีหญิงอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย

แล้วก็พูดถึงพญานาคคู่นี้เหมือนกันบอกว่า
ให้เอาไปไว้ตรงบ่อน้ำเก่าตรงจุดนี้เหมือนกัน ที่เดียวกัน

คนนี้ไม่รู้จักกันคนก็เลยไปเที่ยวโจทย์กันกันใหญ่ว่า
หรือเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือคนแถวเนี้ย
หรือว่าเป็นแบบพวก พญานาคอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ อ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
คืออยากจะให้ย้ายหรือให้ไปบูรณะ

ซึ่งเขาก็มีตั้งอย่างนี้มาเป็นเขาบอกว่าเป็นร้อยปี

บันไดบันไดนี่ประมาณสักร้อยขั้นเขาบอก
เดินขึ้นไปประมาณร้อยขั้นครับผมตรงนี้นะฮะ
เขาบอกอาจจะต้องมีการบูรณะบันไดนี้แหละ
แล้วเดี๋ยวก็ให้บูรณะซะอะไรอย่างนี้ก็คือ
ชาวบ้านชาวช่องก็มาจุดทูปมาไหว้อะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งก็บอกว่าอย่างที่แบบอยู่ดีก็คนมีอาการอย่างนี้
คนพร้อมกันซึ่งเป็นคนเท่าคนแก่เขาบอก
มันก็เป็นเรื่องลี้ลับหรือเปล่า

ก็ไหว้ไหมเธอไหว้แล้วมันดีก็ไหว้ไปไหม

ไม่รู้ฉันก็รู้จักแต่แถวแม่น้ำโขง

นะไปสิ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่นะ

ใช่ก็สร้างไปสิเนอะ

เอาเรื่อง เปิดตัวเว็บพนันดีกว่า

ผมเห็นนาฬิกา นาฬิกาหนูเห็นนี่นึกถึงพี่หนุ่มเลย

นี่ฮะอันนี้เป็นเรื่องราวสำคัญเลย
รู้จักกับมดดำหรือเปล่า

ร่วมกับอีกหลายหน่วยงานเลย

นายนัทวุฒิแก้วสองศรีนะครับ

โอ้โหอายุมายี่สิบกว่า ทั้งนั้นเลย แล้วก็นายพิชนันนะครับผมนะฮะสุวรรณโนอายุ ยี่สิบแปด ปี ยี่สิบกว่าทุกคน
ลักลอบเปิดเว็บพนันรายใหญ่ครับจำนวน เก้า เว็บไซต์ด้วยกันนะครับ อืม
โดยภายใน หก เดือนเนี่ยมีเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท

ถูกต้องนะครับผมก่อนจะยึดของกลางเป็นรถหรูนะครับแล้วก็ทรัพย์สินอื่น
มูลค่ากว่าเจ็ดสิบห้าล้านบาทครับซึ่งนายแทนไทยเนี่ยรับเป็นเจ้าของเว็บพนันดังกล่าว
สำหรับนายแทนไทยเนี่ยถือเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ถือครองธุรกิจในเจ้าของบริษัทนะครับ
รับดูแลการตลาดทางออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยขยายไปทำธุรกิจ
รับจัดอีเวนต์คอนเสิร์ตแล้วก็เป็นผู้จัดภาพยนตร์อีกด้วยนะฮะ
อาจจะนำเงินที่ได้จากการพนันออนไลน์เนี่ยมาทำการฟอกเงินนะครับ
ซึ่งชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการขยายผล
ส้นทางการเงินว่าเชื่อมโยงไปยังธุรกิจใดบ้าง อย่างไรก็ตามครับรายงานข่าว
นะครับผมนะซึ่งตั้งอยู่ที่ย่านดอนเมืองนั่นเอง เดี๋ยวผมถามว่าคนใส่หมวกข้างหลัง
โอ๊ตปาโมดหรอวะ นู่น ใส่หมวกนู่นน่ะ ไม่ใช่ฮะชาวๆอย่างนี้ไหนฮะ ไหนครับ
ไม่ใช่ ใช่ อ๋อนักข่าวเหรอ ทำไมเหมือนโอ๊ตปราโมทย์เหลือเกิน
ผมเหมือนน้าเน็กตอนอ้วนมากกว่า ครับผมนะฮะอย่างไรก็ตามครับละอ่า โอเค
นะครับผมล่าสุดเนี่ยฮะแทนไทยฟิล์มเนี่ยได้เปิดกล้องภาพยนตร์ถึงสี่
อย่างคุณเป้อารักษ์ร่วมแสดงด้วย
เอาแล้วคนนั่นใครมีใครบ้างน่ะ คุณเป้ ใคร คุณน้องคนนั้นเคยเล่นเดี๋ยวก่อนนะน้องที่ถัดคนที่สาม
มันมีหนวดทุกคนเลยอะ ก็แบบยุคเก้าศูนย์เขาย้อนไปยุคเก้าศูนย์ไง ยุคเก้า
นี่น้องคนนั้นเคยมากับมดดำนี่ เนี่ย มดข้างๆข้างๆเสื้อขาวที่มีห้อยๆอยู่อะ ใช่ คนไหนวะ
ไหน มดจำได้ไหม เสื้อขาวที่มี เสื้อขาวที่มีที่ห้อยอยู่อะ เสื้อขาวหมดเลย เสื้อขาวหมดเลย
เหมือนแว่นห้อยอยู่อะ ตรงกลางอะ เออเออตรงกลางใช่ไหม ทำไมอะคุณผมไหม ใครไม่รู้อะ
ใช่ เด็กฉันเหรอ เออเหมือนเคยมากับมดนะ คนไหนคุณไปเดินไปชี้ดิ วะ คนไหน คนไหน
เนี่ยคนนี้ ไหน คนไหนวะ คือใครอะ เนี่ยคนนี้ เอาน้อง
ไม่ใช่เหรอที่ที่อยู่ช่องสามป่ะคะ ไม่รู้ไม่ใช่ของฉัน คือใครอะ ที่เด็กน้องนั่นป่ะ
น้องป๊อปเหมือนน้องหน้าเหมือนน้องป๊อปถากูลป่ะ เขาชื่อใครนะ
ป๊อปถากูลเหรอไม่ใช่ ใช่เหรอ ใช่เหรอ ป๊อปถากูลเหรอ ใช่ไหมคะ ชื่ออะไร น้อง น้อง เอิร์ธเหรออ๋อน้องเอิร์ธ ใช่น้องเอิร์ธ ใช่ไหมคะ ที่เล่นเรื่องที่เป็นนั่นไงได้ได้เรื่อง เอิร์ธ ไหนอีกอะ ออส บุพเพ ใช่ป่ะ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

โฟคิงอาชีวะยุคเก้าศูนย์อืมนี่นะฮะออก

เรื่องเมื่อกี้อ่านเรื่องแล้วมีเรื่องอะไรอีก
คือเรื่องเดียวพี่คือเรื่องโฟร์คิง
คือสี่คิงอาชีวะ

ยังไม่ได้ถ่ายเลยบวงสวง ฮะเพิ่งบวงสวง อ้าว แล้วเป้
ผมทำไงเนี่ยก็รับเงินค่าตัวรับเงินค่าตัวก่อนก็เหมือนกับนั่นไง
เหมือนแม่มณีไง แม่มณีเปิดตั้งหลายอย่าง แม่มณีก็ทำทำหนังกันนะ

มอเตอร์คลอสอะไรเนี่ยเขาบอกมา

ครับผมป้ายเยอะขนาดนี้นะครับ นะผ่านผ่านการฝึกรบมาเต็มที่นะ แน่
นอนอันนี้ก็เป็นเว็บนี่แค่เว็บเดียวนะแล้วคุณคิดดูมันมีกี่

เออคิดดูว่ามันมีกี่ร้อยเว็บล่ะ
มันมีไม่กี่เว็บมันมีประมาณสักห้าเว็บหรือหกเว็บ
ฉันว่าเยอะกว่านั้นหนู แล้วมันได้เป็นหมื่นละถ้าเยอะกว่านั้นก็ต้องมากกว่าหมื่นห้า
ว่าเยอะกว่านั้น เยอะกว่าเยอะ ลูกค้าเขาอยู่แบบ เยอะกว่า เว็บเล็กคุณเป็นลูกค้าเลย ฮะ คุณนี่นะ ๆครับผมว่างๆไงพี่หนุ่มเอาซะหน่อย เคยเคย เออมีหน้าโทรศัพท์ไปจะติ้งติ้งติ้งติ้งติ้งติ้งติ้งอะไรก็เสียงอะไรมดดำ ติ้งติ้งติ้งติ้งติ้ง ครับผม เอออย่ากวนกำลังกำลัง
เล่นคาโบนาร่าอยู่ คุณแม่ ไม่ได้คุณแม่ตกผู้ต้องสงสัยนะ ไม่ใช่ก็คือเคยแบบ
แหมก็เคยเสียเงินไปตั้งเยอะ เออในอดีตแต่ตอนนี้ คุณไม่ไปเห็น ในอดีต
ก็ไหม้แล้วมันหมดแล้วอะ ไม่ เออ ตอนนี้ไหม้แล้ว เพราะเขาโดนจับไปแล้ว ไม่ที่เขา บ้ามันก็ยัง
เข้าไปได้ง่ายจะตายทุกวันนี้เอาไม่ต้องโลกสวยหนุ่มไม่ต้อง
จริตเราเล่นเฟซบุ๊กก็เห็นโฆษณาเต็มไปหมดถูกป่ะไอจีวันดี
คืนนี้ลองถ่ายสิมันก็ขึ้นมาโฆษณาเยอะแยะไปหมด

มันเขาเรียกเป็นอะไรมันเป็นมันเป็นตัวโปรแกรมเหรอเขาเรียกอะไรเป็น
ใช่ค่ะมันจะเป็นโปรแกรมเหมือนแบบ เหมือนเขาแบบเขาซื้อไว้อะซื้อไว้โปรโมท เรียกอะไรภาษา

มันก็จะเด้งขึ้นมาสมมุติแบบว่าถ้าเราไม่ดู สิบห้า วินาทีหรือ ยี่สิบ นาทีมันก็จะ

บางทีผมเคยเข้าไปดูบางทีบอกเออดูหนังฟรีเต็มเรื่องอะไรอย่างนี้

กดเข้าไปดูหนังอะไรเงี้ยผมก็กดเข้าไปดู ปุ๊บโอ้โหมันนะ อ่า
มันเป็นหลังอีกสไตล์หนึ่ง
คือคือเข้าไปดูก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยทำไม
ทำไมมันเป็นแบบมันเป็นแบบนั้นได้อะไรอย่างนี้

มาเองพี่ก็คือมัน มันลิงก์หมดน่ะ เอา

ปุ๊บรับหนึ่งพันบาทเล่นฟรีกดป๊าบเลยไงเธอ
เข้าเลย เข้าสิรับ แนะนำเพื่อนได้สิบ กดแวะ
เอาไทยชนะสแกนไปสแกนมามันยังขึ้นได้เลย
เออ เนี่ยนะ นะฮะ เรียบร้อยครับตอนนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าแสดงว่าเรื่องออนไลน์

แสดงว่าตำรวจก็ต้องตามมานาน ไม่ได้มันตามมานานแล้ว
แต่คือเอาจริงป่ะมันอยู่เมืองนอก
มันอยู่ตามตะเข็บชายแดน ชายแดนนี่แหละเยอะ นี่นี่โดนจับได้ไง
หนูว่าเขาต้องตามแหละพี่หนุ่มแล้วก็ต้องเก็บหลักฐานอะ

ฉันว่ามันน่าจะเป็นแสนด้วยไม่ควรจะหมื่นด้วย
แค่นาฬิกาเรือนนั้นเนาะที่ออกข่าวอะ

ใช่ มีทั้ง นาฬิกานาฬิกาเยอะเลย เออ ป้ายป้ายประมูลด้วย อืม นะฮะ

เพราะว่า เขาจะมีการเอาออกมาประมูลขายไหมพวกเนี้ย

เขาก็จะ ไม่ไม่แต่นาฬิกาคงไม่นาฬิกาเขาแยก

รถส่วนรถ นาฬิกาก็ส่วน ตำรวจ อ๋อใช่ใช่ใช่ใช่ คือ
จนหมดอายุความคือคดีความสิ้นสุดแล้วเขาถึงจะออกไปจ่าย
กว่าเขาจะเช็คที่มาที่ไปของเงินว่าเรือนนี้เท่าไหร่

ต้องเช็คทีละอย่างทีละอย่างทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น

คดีคนอื่นเลยเอาคดีเราเองก่อน

ดีคนอื่นก็จะโดนไอ้หมื่นห้าพันล้าน

ช่างมัน เอาตัวเองก่อน ทำไม

ไม่พอใจใครกูฟ้องให้หมดเลยดีกว่า จ ริงๆ ต่อ ไปนี้อ่านข่าวใครไม่พอใจใครเอาฟ้องก่อนฟ้องก่อนแล้วฟ้องก่อนไม่กันกันไม่ให้เขามาฟ้องเราเถอะเนาะ กูฟ้องหมดเลยอ่าน ข่าวใคร ไม่ถูกใจต่อไป เนี้ย โหอารมณ์อย่างเงี้ยเออ กลัวจะ ไม่จบสักข่าว เลยอ่าน

ฟ้องไว้ก่อนฟ้องกันไว้ก่อน เออดี เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับช่วงมา อ้ำนะ นางฟ้าของผู้ด้อยโอกาสครับ
ปิดทองหลังพระอีกแล้วน้องอ้ำนะฮะช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ผมขออนุญาตเปิดให้ดูได้ป่ะ ได้ไหม ได้ไหม ได้
แป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บมาปุ๊บปุ๊บ เนี่ยมันก็เข้าอยู่แล้ว

ส่วนน้องสายลมที่พัดเป็นวงกลมเจ้าเดิมบอก

ไปให้หนุ่มก่อนหนุ่มขึ้นศาลก่อนฉัน

ไปเลยนี่อย่างนี้เลย ระหว่างเดินขึ้นเนี่ยอย่างนี้เลย
มีป้ายไฟ เขาต้องไปไปไปเชียร์เธอก่อนก่อนที่จะเชียร์ฉันน่ะ

คดีไปถึงไหนล่ะสารรับยังรอรอใช่ไหม

ของคุณนี่คือขึ้นอยู่ชั้นไต่สวนมูลฟ้องก่อน
ใช่ไหมก็ไม่รู้ก็ให้ทนายทำไปสิ
กล้าฟ้องมาเขาเดี๋ยวเขาฟ้องกลับไม่จะเป็นไรเลย

ตัวเราเองก็มีพวกเยอะแยะเนาะ
คุณจะหันว่าผมว่าเนอะเนอะผมไม่ได้นะฮะ คุณคุณไม่ใช่หันมา
แล้วพวกเราเยอะแยะเนอะ หนุ่ม
ตัวหนุ่มเองคดีตัวเอง โอ๊ย พี่หนุ่มไม่ช่วยน้องเหรอ ไม่ช่วยน้องเหรอ
หนุ่มไม่เคยช่วยใครต้องช่วยแว้งกลับแล้วก็กระทืบกลับ
วันหนึ่งถ้าอีหนุ่มขึ้นศาลเรื่องเซปิง

ยิ่งโทรยายาต่อหน้าครับครับครับรับหลังแม่ง

คือเขาเป็นดาราเต็มตัวมันผิดกับฉันไง
ฉันถึงไม่มีความเป็นอมหิตเท่าคุณไง
แม่คนไม่อำมหิตแม่คนไม่เคยรักใครมาแก่
จริงๆฉันถึงบอกว่าฉันอยากได้ อุ้ยโถอีเจ้าแม่แกงเทโพ ฉันอยากจะเอามาหยิบได้ครึ่งหนึ่งของเธอ แล้วชีวิต แหม

เอาไป ไปอ้ำพัชราภา
ที่ใครก็รู้ว่านางเป็นคนที่ชอบทำบุญแหละ
เอาตรงช่วยเหลือคนลำบากนางก็ชอบอยู่แล้วล่ะ

ชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมาอย่างเงี้ยครับผมล่าสุดอ้ำพัชราภาชัยเชื้อเนี่ย
เผยข้อความที่มีคนทักมาขอความช่วยเหลือจากอ้ำ
เจ้าตัวก็ไม่นิ่งนอนใจตอบกลับพร้อมยื่นให้ความช่วยเหลือนะฮะโดยส่งข้าวสาร

ซึ่งทางเบสยังระบุอีกว่านางฟ้าของผู้ด้อยโอกาส

อันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนได้รู้

ด่าบ่อยไงบางทีเขาชอบมีคนมาแขวะมาแซวเขา
นางทำบุญนางไม่บอกใครอยู่แล้วคุณไอ้อ้ำอะ

บางทีนางไปเที่ยวก็มีคนเข้าไปใส่ว่าเอาเวลานี้ไปทำบุญไหมคะ

ใช้ของแพงอย่างนี้ไปเอาเงินไปทำบุญไหมคะ

น้องลุกไผ่อย่าอ่านของหนูนะแอบเจ้านายดูอยู่ค่ะ

ว่าอย่าอ่านของหนูนะแอบเจ้านาย ดูอยู่ เออ พี่อ่านทำไมล่ะ

คุณคิดว่าขนาดคนคนส่งอะทวิตเตอร์ยังโดนแว้งขนาดนี้
และอีกคนที่นั่งทำงานด้วยกันแบบเช้ากลางวันเย็นอะ

คุณผู้ชมตัดสินใจเองเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ

เขาไม่ได้เขียนสามสิบบาทเขาก็เขียนสิบบาท
คุ้มนะ แล้ว ที่สำคัญ ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบน้ำอะไรเป็นเป็นกลิ่นองุ่น อร่อยมาก มันอร่อยจริงๆ

ดื่มให้เด็กมันดูหน่อยดื่มมือโปรทำยังไงครับ?
ดื่มแล้วสดชื่นไง เยอะเยอะเยอะ ดูดูดู โอ้ดู หมดแล้ว มากเธอ

ลักษณะการจับนะนิ้วต้องงอนขึ้นมา

เข้ารายการฉันฉันก็ไม่ว่านะ

ไปติดตามสถานการณ์การชุมนุม

นะฮะ จะตายหรือไง

แล้วเดี๋ยวไปติดตามสถานการณ์ผู้ชุมนุม สิบสี่ ตุลา